ดูข่าวกันหน่อยค่ะพาไปที่นครศรีธรรมราชกันก่อนค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาร้องเรียนว่า
เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนก่อนแล้วแหละสองเดือนนะคะ

มีผู้นำชุมชนเขาเหมือนกับมีรถใหญ่ผ่านแล้วฝุ่นมันตลบเลยค่ะ
ชาวบ้านไปแจ้งศูนย์นำรงธรรมผู้นำชุมชนไม่พอใจยิงปืนขึ้นฟ้า

เอาจริงก็ไม่ได้ขึ้นฟ้าเลยเนอะเหมือนเล็งไปตรงๆด้วยซ้ำมาคุณผู้ชมดูสิคะ
ยิงลงพื้น แต่เขาก็ตกใจนะ เออ
คือทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่เขาร้องเรียนนะคะ
นางจารุณีและในโชคอนันต์
เขาบอกว่าเขาเปิดร้านอาหารอีสานริมถนนในหมู่บ้าน
ช่วงเดือนพฤษภาคมมีรถใหญ่เป็นรถบรรทุกดินของผู้นำท้องถิ่น
เขาเป็นเจ้าของบ่อดินเป็นเจ้าของรถบรรทุก
มันวิ่งเข้าวิ่งออกถนนในหมู่บ้านฝุ่นเนี่ยโอ้โหฟุ้งตลอดเลย
ลูกค้าไม่กล้ามานั่งที่ร้านฝุ่นมันเยอะไงฮะ
คนในครอบครัวก็นั่งสูดฝุ่นกันจนป่วย
ร้องเรียนไปที่ศูนย์นำรงธรรมขอความช่วยเหลือ
ปรากฏว่าช่วงบ่ายวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
ผู้นำท้องถิ่นคนนี้ไม่พอใจ
เนี่ยเนี่ยรถที่วิ่งผ่านนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
คนที่เขาได้รับความเดือดร้อนเขาถ่ายคลิปให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้

พอไปร้องศูนย์นำรงธรรมตอนบ่าย สิบเจ็ด พฤษภาคม
ผู้นำท้องถิ่นไม่พอใจ มายิงปืนขึ้นฟ้ายิงปืนลงพื้น ครับ
เป็นสิบนัดเลยไม่รู้มาขู่หรือยังไง
แล้วจุดที่ยิงปืนห่างจากบ้านของเธอประมาณแค่ห้าสิบหกสิบเมตรเอง
ก็กังวลใจนะคะเรื่องของความปลอดภัย
แจ้งตำรวจสพหัวไซนครศรีธรรมราช
เพื่อให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแล้ว
แต่ทำไมเรื่องมันถึงเงียบ
ทำไมไม่เห็นเรียกผู้นำท้องถิ่นคนนั้นมาดำเนินคดี
อย่างน้อยก็เรียกมาคุยเรียกมาโรงพักก็ยังดี
ผู้นำท้องถิ่นค่อนข้างมีอิทธิพลก็เลยฝากสื่อมวลชนค่ะ
ขอความเป็นธรรมหน่อยเร่งรัดตำรวจให้นิดนึง

แต่ว่าเราก็กลัวกลัวกลัวพ่อแม่ได้อยู่ลูก
ว่านี้ลำบากก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้อะค่ะ อ่าลงบันทึกประจำวันไว้เราต่อมาเราก็ ไปส่งส่วนรวมตั้ม เพื่อให้เขาดำเนินเรื่องง่าย
ทีมข่าวก็อยากจะได้ข้อมูลทางฝั่งผู้นำท้องถิ่นคนนี้ด้วย
ก็สอบถามไปที่ตำรวจด้วยอะไรด้วย
ที่สภหัวไซอะค่ะสุดท้ายก็คือทางฝั่งตำรวจ
ทางฝั่งผู้นำท้องถิ่นคนในคลิปยังติดต่อไม่ได้เลย
ถ้าอยากจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมทีมข่าวของเรายินดีนะคะ
จะได้ได้ข้อเท็จจริงแบบรอบด้านทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมด้วย

อันนี้ทางฝั่งที่เขาร้องเรียน ใช่ค่ะ